คือตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล

ก็น่าจะกลับบ้านได้โดยพร้อมเพลียงกัน
ทีนี้ก็ยังมีความเป็นห่วง
เกี่ยวกับเรื่องของทีมหมูป่าทั้งสิบสามคน
ว่าพอออกจากโรงพยาบาลมาแล้วเนี่ย

สภาพจิตใจจะต้องเจอกับอะไร
คือจริงแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมของทั้งสิบสามคนด้วยนะ
เพราะว่าเชื่อว่าเขายังไม่รู้หรอกว่า
ออกมาจากโรงพยาบาลกลับถึงบ้านแล้วเนี่ย
จะเจอคลื่นอะไรถาโถมเข้าไปบ้าง
ไหนจะเพื่อนบ้านเพื่อนที่โรงเรียน
คนที่รู้จักเขาจากข่าว

คือตอนนี้ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ก็บอกว่า
ขอความร่วมมือว่าไม่อยากให้สื่อมวลชน
ไปรออยู่ที่โรงพยาบาลไปดักรอไปรอถ่ายภาพ

ไม่ได้มีสื่อมวลชนไปรออยู่ตรงนั้นนะคะ

ถ้าหลังจากนี้ไปเวลาเจอสื่อถามคำถามอะไรก็ตามเนี่ย

แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่ทีมหมูป่าได้รับรู้

ที่ไปปฏิบัติภารกิจในการช่วยเหลือทีมหมูป่า
จนเสียชีวิตขณะที่ปฏิบัติหน้าที่
ถือว่าเป็นคลื่นแรกที่ซัดใส่หมูป่าสิบสามชีวิต

โดยจริงคุณหมอเขาก็พิจารณากันแล้วล่ะว่า

สุขภาพใจก็ดีขึ้นในระดับที่คาดว่า
น่าจะรับฟังข่าวนี้ได้แล้ว
ก็เลยให้ครอบครัวแล้วก็ญาติญาติเป็นคนแจ้ง

มีทั้งจิตแพทย์สหวิชาชีพอยู่กันพร้อมหน้านะคะ
นายแพทย์เจษฎาโชคดำรุงศุกร์
หลัดกระทรวงสาธารณสุขก็บอกค่ะว่า

ชัยเวทธนภัยศาลผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
หลังจากที่ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณ
นายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ได้เดินทางไปเยี่ยมแล้วก็เห็นว่าทุกคนเนี่ย
มีสภาพร่างกายที่ดีขึ้นตามลำดับ
ไม่มีเชื้อโรคติดต่ออุบัติใหม่
ทีมแพทย์ก็เลยมีการปรับห้องให้มีความเหมาะสม
และให้ญาติสามารถเข้าเยี่ยมดูแลอย่างใกล้ชิดได้แล้ว
รวมถึงพิจารณาแล้วว่าสภาพร่างกายทุกคนดีขึ้น

ถึงได้ตัดสินใจแจ้งข่าวร้ายสำคัญนะคะ
ก็คือกรณีของจ่าแซมหรือว่านาวาตรีสมานกุนัน
ที่เสียชีวิตจากภารกิจครั้งนี้

มีทั้งครอบครัวมีทั้งญาติมีทีมจิตแพทย์
แล้วก็มีนักจิตวิทยาอยู่อย่างใกล้ชิด
พอทั้งสิบสามคนรู้ข่าวก็อย่างที่เห็นนี่แหละคุณผู้ชม
ร้องไห้ค่ะคือเข้าใจว่าคงเป็นความรู้สึกที่
ไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไง

สิ่งที่ทั้ง สิบสาม คนทำได้ก็นี่แหละค่ะ
เขียนความรู้สึกของตัวเองลงไปบนภาพวาดของจ่าแซม

แล้วก็กล่าวขอบคุณรวมถึงสัญญากับจ๋าแซมว่า
ทั้งสิบสามคนจะโตขึ้นมาเป็นคนดี
ก็มีพลตรีวุฒิชัยอิสระแพทย์ใหญ่กองทัพภาคที่สามนะคะ
ที่มากล่าวกับทีมหมูป่าในฐานะตัวแทนทหารบอกว่า
การสูญเสียครั้งนี้ถือเป็นภารกิจเป็นเกียรติยศแล้วก็ศักดิ์ศรีค่ะ

วันนี้อาการเป็นยังไงกันบ้าง

คือกลุ่มแรกที่ไปถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์สี่คน
เข้ารับการรักษาตั้งแต่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
อาการทั่วไปปกติค่ะ
ไม่มีไข้รับประทานอาหารได้ปกติแล้วนะคะ
สำหรับสองคนที่มีปัญหาปอดติดเชื้อก่อนหน้านี้

ก็ให้ยาปฏิชีวนะครบเจ็ดวันแล้วค่ะ

คนเข้ารับการรักษาในวันถัดไปก็คือ เก้า กรกฎาคมนะคะ

สัญญาณชีพปกติไม่มีไข้
รับประทานอาหารได้ปกติแล้ว
รอให้ยาปฏิชีวนะจนครบเจ็ดวัน
กลุ่มที่สามกลุ่มสุดท้ายห้าคนค่ะ
เข้ารับการรักษาสิบกรกฎาคม

ส่วนคนที่มีอาการหูอื้อก็ดีขึ้นแล้วนะคะ
ก็เช่นเดียวกันต้องรอให้ยาปฏิชีวนะให้ครบเจ็ดวันเหมือนกันค่ะ
ซึ่งทางทีมจิตแพทย์นักจิตวิทยา
สหวิชาชีพของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ก็มีการวางแผนการดูแลสภาพจิตใจของน้องอย่างต่อเนื่องนะคะ
ทั้งการพูดคุยสื่อสารในครอบครัว
การทำกลุ่มเตรียมความพร้อมก่อนกลับบ้าน
การประสานงานกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

ให้ทุกคนมีสภาพจิตใจพร้อมที่จะกลับไปดำเนินชีวิตประจำวันได้
โดยในช่วงหนึ่งเดือนหลังกลับบ้านค่ะ
ทางราชวิทยาลัยจิตแพทย์แห่งประเทศไทย
ก็มีการเสนอแนะสิ่งที่ควรและไม่ควรทำ
สำหรับผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนตัวน้อง
แล้วก็โค้ชทีมหมูป่าครอบครัวโรงเรียนชุมชนแล้วก็สังคมด้วย
โดยประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกนะคะว่า
เข้าใจว่าทุกคนเป็นห่วงแล้วก็หวังดี
ไม่อยากให้มีการตำหนิหรือกล่าวโทษใครทั้งสิ้น
อยากให้ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป

หรือว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันมากกว่า
ให้มันเป็นช่วงเวลาที่ดีงามของคนทั้งประเทศ

ทางไปสำรวจพื้นที่รอบโรงพยาบาลนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดก็มีประชาชน
สื่อมวลชนจากต่างประเทศปักหลักรอทำข่าวรอบโรงพยาบาลแล้วค่ะ เพราะว่าชาว
บ้านในพื้นที่เขาก็ให้ข้อมูลบอกว่าทางเทศกิจ
จังหวัดเชียงรายเนี่ยก็เข้ามาขอความ